แล้วก็เราจะจัดรายการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
เพราะว่าตอนนี้เองเราก็มีการปรับผังรายการกันใหม่ทั้งหมดนั่นแหละ
เพื่อที่จะเกาะติดแล้วก็รอฟังข่าวดี
รวมถึงคุณผู้ชมกดติดตามในเพจของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีด้วย
คุณผู้ชมครับนอกจากสื่อไทยที่ไปเกาะติดสถานการณ์
อยู่ที่ถ้ำหลวงกันอย่างเนื่องแน่นแล้ว

เขาก็มาทำข่าวที่บ้านเราเหมือนกันเพื่อรายงานไปที่ต่างประเทศนะครับ
ซึ่งล่าสุดรายงานข่าวได้แจ้งต่อผู้รับฟังข่าวสาร
บอกว่าฝนที่ตกลงมาเป็นอุปสรรค
ปฏิบัติการในการค้นหาเด็กทั้งสิบสองชีวิตแล้วก็โค้ช
โดยระดับน้ำที่สูงขึ้นจากฝนที่ตกลงมานะครับตลอดทั้งคืน
เป็นความท้าทายของเจ้าหน้าที่หลายร้อยนาย
พยายามที่จะสูบน้ำออกจากถ้ำ
รายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ได้ใช้โดรนที่มีระบบตรวจจับความร้อน

แม้ว่าเมฆที่ลอยต่ำจะทำให้โดรนไม่สามารถบินได้ไกลก็ตามครับ
หากต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อติดอยู่ในถ้ำ
โดยอ้างอิงจากคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินถ้ำของอังกฤษและสหรัฐ
ระบุแยกเป็นข้อสี่ข้อนะครับ
คือเรื่องของความหนาวเย็นภายในถ้ำ
เรื่องของการดื่มน้ำเรื่องของอากาศหายใจ
แล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตด้วยนะครับ
รายงานข่าวระบุนะครับว่าหากต้องเผชิญกับสถานการณ์ฉุกเฉินในลักษณะนี้
อย่างแรกที่ต้องทำก็คือพยายามหลีกเลี่ยง

เนื่องจากมีความเสี่ยงสูงที่ผู้ติดถ้ำจะมีอาการปอดบวม
โดยหากติดถ้ำหลายคนก็พยายามให้นั่งใกล้กัน
ให้ร่างกายสัมผัสกันเพื่อเพิ่มความอบอุ่น
และหากกระหายน้ำก็สามารถดื่มน้ำในถ้ำประทังชีวิตไปก่อน
แต่ต้องระวังอย่าดื่มน้ำที่ขุ่นมากเกินไป
เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียหรืออาเจียนได้
ถ้าเลือกได้พยายามดื่มน้ำที่เป็นลักษณะ
ที่เป็นน้ำหยดลงมาตามผนังถ้ำ
หยดเล็กเพราะจะมีความสะอาดกว่าแอ่งน้ำใหญ่

เพราะถ้ำส่วนใหญ่มีอากาศถ่ายเท
ยกเว้นก็แต่ไปติดอยู่ในส่วนที่ค่อนข้างแคบนะครับ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่หลายคนอาจนึกไม่ถึง
ก็คือประเด็นสุขภาพจิตของผู้ที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
ที่อาจจะมีอาการหวาดกลัวและเครียดจัด
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าต้องทำใจให้เข้มแข็งและต้องใจเย็น
รักษาสุขภาพและพยายามขึ้นไปอยู่

ยังมีบทความพิเศษต่างนี้ด้วยนะครับ
ก็เกาะติดปฏิบัติการในครั้งนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็ระบุว่าฝนยังคงเป็นอุปสรรคที่สำคัญในการค้นหา
อกจากนี้ก็จะมีการนำภาพถ่ายรูปน้องสิบสองคน
แล้วก็มีการเผยแพร่ภาพที่เป็นการรอคอยฟังข่าวคราวความคืบหน้า
ครอบครัวต่างที่มารวมอยู่หน้าถ้ำก็ต่างเฝ้ารอ
ปักหลักรอลูกที่อยู่ข้างใน
คุณแม่คนนี้ชื่อว่าคุณแม่แนน
เขารอแบบไม่ลุกไปไหนเลย
มาถึงที่บริเวณหน้าถ้ำตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้นะคะคุณผู้ชมก็ยังคงรออยู่
ส่วนคุณแม่อีกคนนึงเป็นชาวเขา
แล้วพูดภาษาไทยได้ไม่ค่อยถนัด

ที่จะทำความเข้าใจกับการฟังรายงานความคืบหน้าจากเจ้าหน้าที่

แทบจะไม่พูดอะไรออกมาเลย
คือหัวใจคุณแม่ก็เต็มไปด้วยความเครียด
แล้วก็หวังว่าจะให้ได้เจอลูกที่อยู่ในถ้ำนะคะ
ของหนึ่งในสิบสามคนที่อยู่ในถ้ำเนี่ย

ร่างกายเด็กต้องแข็งแรง
เพราะว่ามีการฝึกซ้อมกีฬามาตลอด

เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะเอาตัวรอดได้
แล้วก็หวังว่าจะออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
มีการรายงานการปฏิบัติการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ซึ่งมีแผนจะเจาะผนังถ้ำเพื่อค้นหา
รวมถึงรายงานความเห็นของพลเอกประยุทธ์จันโอชา

กล่าวว่ามั่นใจว่าทั้งหมดยังคงมีชีวิตอยู่
รวมถึงความเห็นหัวหน้าโค้ชของทีมฟุตบอล
ที่บอกว่าเด็กเคยมาที่ถ้ำหลวงแล้วหลายครั้ง
เชื่อว่าทั้งหมดจะไม่ทอดทิ้งกัน
จะยังเข้มแข็งมีสติและเกาะกลุ่มอยู่ด้วยกันนะครับ
นี่คือรายงานข่าวของสำนักข่าวต่างชาติเขานะครับ